ท่านผู้ชมครับดูคดีนี้หน่อยนะฮะมีญาติของหญิงคนหนึ่งที่เขาติดใจการทำหน้าที่ของตำรวจที่จังหวัดอุบลรัชธานีมาก
ค่ะนะครับเป็นท้องที่สพโคกจานคือลูกชายบอกว่าแม่เนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ไปแล้วไปชนกำแพงเสียชีวิตตำรวจก็สรุปสาเหตุว่าอุบัติเหตุ อืม
แต่เขาติดใจสงสัยเพราะว่าในใบชนะสูตรศพที่เขาไปดูเนี่ยทีแรกก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ
พอมาเห็นใบชนะสูตรเนี่ยมันมีรอยขีดค่าผลชนะสูตรแรกแล้วก็เขียนเป็นอีกแบบหนึ่ง
ก็เลยขอส่งศพไปชนะสูตรอีกครั้งหนึ่งซึ่งพบว่าการชนสูตรครั้งที่สองเนี่ย
ผลออกมาพบว่าแม่นี่ถูกยิงนะฮะ คือถูกยิงก่อนนะครับรถถึงเสียหลักไปชนกำแพงแล้วถึงเสียชีวิต
ไม่ใช่ว่าอุบัติเหตุรถชนกำแพงแล้วเสียชีวิตเลยแต่ว่าถูกยิง
คือต้องย้อนไปเมื่อวานนี้ก่อนนะครับตอนเช้านะครับหกนาฬิกาสามสิบนาที
เมื่อวานนี้สพโคกจานที่อุบลราชธานีได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
ไปเสียชีวิตอยู่ที่ข้างกำแพงรั้วในตำบลโคกจานอำเภอตรการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี
ขี่จักรยานยนต์มาชนกำแพงนี่ฮะ ชื่อนางสมนึกชาญเชี่ยวอายุห้าสิบหกปีนะครับ
จากการชนะสูตรศพในเบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีบาดแผลที่หน้าผากฝั่งซ้าย
มีร่องรอยบาดแผลฉีกขาด ยาวสี่เซนติเมตร แผลนี่ลึกถึงกระดูก
แล้วก็มีบาดแผลฉีกขาดที่หน้าอกข้างซ้าย อีกจุดหนึ่งตรงเนี้ย ฉีกขาดสองเซนติเมตร
ตำรวจลงความเห็นว่านางสมนึก เสียชีวิตจากอุบัติเหตุการขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนกำแพง
ทางญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายอะไร ก็รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านแอมเจริญนะฮะ
โดยไม่ได้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาล ก็เชื่อว่าคงเป็นอุบัติเหตุ
แต่ทีนี้เนี่ยพอเขาส่งใบชนะสูตรมาเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
มีการขีดค่าในเอกสาร นี่นะฮะ ว่าสาเหตุการตายเนี่ยเกิดจาก ไม่ทราบสาเหตุ นะฮะ
ลูกชายของผู้ตายก็เลยคาใจว่าเอ๊ะ มันยังไงกันแน่นี่เห็นไหม
จากขับขี่รถจักรยานยนต์ชนกำแพง
บ้านเสียชีวิต มีการขีดค่านี่เหตุและพฤติกรรมที่ตาย
แล้วเขียนด้วยเขียนด้วยลายมือบอกไม่ทราบสาเหตุการตาย
ลูกชายเขาก็เลยติดใจว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงกันแน่
ก็เลยส่งศพแม่ไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
หลังจากชนะสูตรเสร็จแพทย์ลงความเห็นนะครับบอกว่า
นางสมนึกเสียชีวิตเนี่ยมีสภาพศพคือถูกยิง
กระสุนเข้าใต้ราวนมซ้ายจนเสียชีวิต
ซึ่งมันขัดแย้งกับผลชนะสูตรเบื้องต้นของตำรวจในที่เกิดเหตุ
ลูกชายของผู้ตายบอกว่าแม่กับน้องเนี่ยย้ายมาจากชนบุรีนะครับ
มาอยู่บ้านพี่สาวที่อุบลราชธานี
ที่บ้านเนี่ยจะมีหลานชายของแม่อยู่คนนึง
ชื่อนายเทียมพันธ์นะอายุสี่สิบสองปีนะครับ
ที่ผ่านมาหลานชายคนนี้มีปากเสียงกับแม่บ่อย
เพราะว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนจนแม่ต้องย้ายไปเช่าบ้านอยู่อีกหมู่บ้านนึง
แล้วกระสุนปืนที่พบเนี่ยที่ว่าแม่ถูกยิงเนี่ย
มันเป็นกระสุนชนิดเดียวกันกับที่
นายเทียมพันธ์สุขนี่คนนี้นะฮะ
ที่เป็นหลานชายเนี่ยเขามีปืนชนิดเดียวกันเลย
ก็เลยขอให้ตำรวจทำคดีใหม่อย่างเป็นธรรม

แต่กลับลงความเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุ

ลูกชายเลยอยากเรียกร้องไปถึงผู้บังคับบัญชา
ที่เกี่ยวข้องกับตำรวจที่มาทำหน้าที่
ขอให้ตรวจสอบการทำงานของตำรวจชุดนี้ด้วย
ทีนี้จากข้อมูลนะครับทุกผู้ชมครับที่ไปตรวจสอบเนี่ยพบว่า
ในวันเกิดเหตุนะครับก็คือเมื่อวานนี้
ทางน้าสาวของผู้ตายน้าสาวของนางสมนึก
ไปหาญาติในบ้านที่เกิดเหตุนะครับ

จากนั้นตัวของหลานชายของผู้ตายที่ลูกชายเขาเอ่ยถึงนะ

ที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็เดินออกมามีลักษณะอาการคลุ้มคลั่งออกมา

แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงใส่น้าสาวก็คือนางสมนึกหนึ่งนัด
จากนั้นนางสมนึกก็ขี่จักรยานยนต์หนีหลานชายออกจากบ้านมา
ออกมาได้แค่ห้าสิบเมตร
คาดว่าคงจะถูกยิงแล้วหมดสติไปแล้วนะครับ
รถก็เลยเสียหลักพุ่งชนกำแพงบ้านของชาวบ้านจนเสียชีวิต
แต่ทีนี้พอมาชนะสูตรในครั้งแรกเนี่ยบอกว่ามีร่องรอยฉีกขาดที่หน้าผาก
กับที่ แถวแถวหน้าอกด้านซ้าย ค่ะ
ซึ่งผลชนสูตรที่ออกมาของโรงพยาบาลแห่งที่สองเนี่ย
ที่เขาส่งไปชนสูตรซ้ำเนี่ยคือถูกยิงนะฮะเป็นร่องรอยกระสุน
ช่วงเย็นวันนี้นะครับทางครอบครัวมาเชิญวิญญาณผู้ตายที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่ง ตัวของ หลานชายเนี่ย ตอนนั้นที่มีอาการคลั่งยิงปืนหลายนัดเนี่ย
ญาติญาติบอกยังโชคดีนะครับ ที่ไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะ
หลังจากที่เขายิงออกไปแล้วก็ถึงแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาระงับเหตุกัน
ตำรวจสามสี่นายมาระงับเหตุก็มีการยิงต่อสู้ด้วยนะครับ
มีตำรวจนายหนึ่งบาดเจ็บนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวคนที่ก่อเหตุซึ่งบาดเจ็บเหมือนกันเนี่ยที่ควบคุมตัวได้
ไปส่งโรงพยาบาลนี่นะฮะคนก่อเหตุนะครับที่ว่าไล่ยิงเขานะครับ
เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงปืนนะครับ
แต่ได้ยินเสียงรถล้มก็เลยวิ่งออกมาดูเห็นคนขี่จักรยานยนต์ที่พุ่งชนกำแพงบ้านเนี่ยมีเลือดออกเยอะมาก
แถวหน้าอกด้วยแต่ไม่ได้เอกใจว่าถูกยิงเพราะไม่ได้ยินเสียงปืน
นึกว่าถูกแฮนด์จักรยานยนต์เนี่ยมันแทงเข้าที่หน้าอก
ก็นึกว่าตาเห็นรถถือเราเพราะว่าหมอได้ถามอยู่อันผู้รถกู้ชีพเพิ่นมา
ไปถึงหยังซีเมนมองเบรกมาจากแม่ก็ได้ว่ามองเบรกมันพ่อเป็นผู้ดึงออก เพราะว่าช่วงที่เราเกิดเหตุบ่ได้ยินเสียงโป้งปังอย่างเลยแม่นบ่ บ่ได้ยินแล้ว น้องเขยของผู้ตายนะครับให้ข้อมูลว่า
ก็เพิ่งพา ตัวของนายพันเทียมสุกเนี่ย ไปทำงานเลื่อยไม้นะเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วก็ในเทียมก็ถูกไม้ดีดใส่หน้าผาก แล้วก็คาดว่าจะมีอาการทางจิตเวทที่รักษามาสองปีกว่าที่กำเริบมาด้วย
ก็เลยเกิดอาการหลอนว่าจะมีคนมาทำร้าย
ก็มีสาเหตุครับมีสาเหตุคือว่าเพราะว่าคนเป็นประสาทมาก่อน
มาโดนกระทบกระเทือนทางสมองนะครับทำให้เขา สมองเขาเปลี่ยน
แต่ทางฝั่งลูกของผู้ตายวันนี้นำเอกสารยืนยันการเสียชีวิตจากนิติเวศ
ไปติดตามเรื่องที่สพโคกจานนะครับ
แล้วก็พบว่าตำรวจ ได้ดำเนินคดีกับ ในเทียมที่เป็นหลานชายผู้ตาย
ฐานพยายามฆ่าเจ้าพนักงานหลังจากที่ตำรวจมาระงับเหตุ
ตอนที่เขาคลั่งเนี่ยแล้วเขายิงปืนโดนดาบตำรวจพิชิตคูณเมืองจนบาดเจ็บ
ซึ่งขณะนี้ พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนตัวในเทียมเองก็อยู่โรงพยาบาลเหมือนกัน
เพราะว่านี่ฮะบาดเจ็บตอนที่ตำรวจเนี่ยมาระงับเหตุเหมือนกัน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องลื้อคดีการเสียชีวิตของนางสมนึกอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ส่วนศพของนางสมนึกนะครับลูกบอกว่าจะขอย้ายศพแม่ไปชาปนกิจ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดชนบุรี ไม่อยากประกอบพิธีทางศาสนาที่อุบลราชธานีละ
เพราะว่าเขาติดใจแล้วก็เสียใจกับการชนะสูตรศพในเบื้องต้นของทางตำรวจที่อุบลรัชธานี